มาดูเรื่องที่ตำรวจมีการแถลงหน่อยละกันค่ะ

ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีมากน้อยขนาดไหนนะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านโฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย
การจัดการเลือกตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์เนี่ยท่านก็มีการเปิดเผยนะคะ

พบการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทั้งหมดแปดราย
แล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจนค่ะว่าดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยสี่ราย
ส่วนอีกสี่รายก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่
เพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
อันนี้คือเรื่องของการขายเสียงนะ
ทีนี้ ถามว่าประชาชนทำผิดกฎหมายเลือกตั้งล่ะมีเท่าไหร่สามสิบแปดรายค่ะ
ในจำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นฉีกบัตร ยี่สิบหก ราย
แล้วก็มีไปถ่ายบัตรไปถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งสี่ราย
ทำลายป้ายหาเสียงกว่าพันป้ายแล้วก็ขายสุราในเวลาต้องห้ามเนี่ยเจ็ดราย
ส่วนเรื่องของการฉีกบัตรเลือกตั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะ
คนที่ฉีกก็ไม่ได้มีเจตนา
ทีนี้พูดถึงเรื่องการฉีกบัตรแล้วเนี่ย

ภูเก็ตเนี่ยคุณตาสัมภาษณ์เพ็งจันทร์อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยที่สิบห้าโรงเรียนวัดศรีสุนทรที่ทะหลางเนี่ยนะคะ
นี่คุณตาท่านนี้ฉีกบัตรเลือกตั้งเป็นสองส่วน
หลังจากที่คุณตาเนี่ยกาลงคะแนนแล้ว

ทำไมอะทำไมตาถึงฉีกบัตรเลือกตั้งอะจ๊ะ
ตาบอกว่าตาเข้าใจผิด
คือเข้าใจผิดว่าตาต้องฉีกบัตรเพราะมันมีเป็นรอยประจุดๆๆอยู่อะ
ญาติของคุณตาบอกแบบนี้คุณตาแกป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง
แล้วตาแกก็จะมีอาการหลงลืมอาจจะเข้าใจผิดฉีกบัตรเลือกตั้งขึ้น
แต่ว่าคุณตาก็ตั้งใจนะตั้งใจที่วันนี้จะมาลงคะแนนจะมาเลือกตั้งค่ะ
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำผิดพรบการเลือกตั้งทำลายบัตรเลือกตั้งตามกฎหมาย
ให้ญาติเนี่ยเอาใบรับรองแพทย์ของคุณตาเอาเอกสารรับรองการรักษาอาการป่วยเนี่ย
มายืนยันกับเจ้าหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะ
นี่คือที่ภูเก็ตเรื่องของฉีกบัตร
ส่วนที่กระบี่ค่ะกระบี่เนี่ยพาไปดูหน่อย
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนายพระพลรักศรีอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็มีบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อ
สภาพบัตรเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ เห็นไหมถูกฉีกเป็นสองท่อนเลย
เพราะว่า นายพลพลเนี่ยเขาฉีกบัตรเลือกตั้งในหน่วยที่ ยี่สิบ ทำไมล่ะอันนี้ทำไม
บอกแบบนี้ผมเพิ่งมาใช้สิทธิ์ครั้งแรกเขาอายุยี่สิบเอ็ดปีไง
กากบาทเสร็จมาถามเจ้าหน้าที่ว่าทำยังไงต่อเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยิน
ผมเพิ่งมาใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็เลยคิดว่าต้องฉีกบัตรตามรอยพับ
พลพลเขาเข้าใจอย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้เพราะว่าเขาเพิ่งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
ไม่ได้นะพระละพลเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ต่อไปเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเวลากาเนี่ยกา
แล้วก็พับพับแล้วก็หย่อนทั้งบัตรไม่ต้องฉีกเฉพาะส่วน
แต่อันนี้ก็ต้องก็โดนดำเนินคดีอะค่ะ จริง ค่ะ ครับ เป็นประสบการณ์ นะเป็นประสบการณ์ อืม
พี่เบิร์ตฉีกข่าวอะไรไปเขายังใช้ ไม่ไม่
เมื่อกี้ดูดีแล้ว นอนน้อยแต่แต่แต่ดูดีแล้ว อ๋อ
ถึงข่าวตัวเองไม่มีแล้วนี่ไม่หยิบให้เลยนะ